ขณะที่นายองค์อาจธรรมนิธาดอดมอบตัวแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ติดตามความคืบหน้าเหล่านี้ไล่เลี่ยงคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ

แถลงการถึงการลงพื้นที่ปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดพระธรรมกาย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรในคดีการทุจริต
ของอดีตผู้บริหารสากรเครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
การแถลงข่าวครั้งนี้แถลงเมื่อช่วงประมาณแปดโมงกว่า
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นภาพตั้งแต่รุ่งสาง
ที่วัดพระธรรมกายโดยเฉพาะที่ประตูเจ็ดแล้วก็ที่ประตูห้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารพันกว่านาย
ในการที่จะเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณดังกล่าว
นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งใช้มาตราสี่สิบสี่

เป็นพื้นที่ควบคุมมาตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
พร้อมทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวม สามพัน นาย
ได้จัดกำลังควบคุมพื้นที่เพื่อนำหมายค้นเข้าไปตรวจค้น
ร่วมกับฝ่ายปกครองและเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
เท่ากับมีสามฝ่ายนะครับซึ่งยังคงอยู่ภายในวัด
โดยจะดำเนินการตามกฎหมาย บอกว่าจากการข่าวนะ
พบว่าพระธรรมชโยยังคงอยู่ภายในวัด
โดยจะดำเนินการตามกฎหมายหลีกเลี่ยงความรุนแรง
แล้วก็ปราศจากอาวุธพร้อมขอให้คณะศิษยานุสิต
อย่าขัดขวางการทำงานเพราะว่าจะมีความผิดตามมาตรา สี่สิบสี่
โดยจะใช้วิธีจากเบาไปหานักตามสถานการณ์
ส่วนจะใช้เวลาในการตรวจกี่วันยังไม่สามารถตอบได้
แล้วก็ที่ใช้กำลังมากถึง สามพัน นาย
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่

เข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายครับ
ขณะที่พลตำรวจโทชานเทพบอกว่า
ตำรวจได้ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่วัด
พร้อมกันกับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกจากวัด

รวมทั้งจัดเตรียมรถอำนวยความสะดวก
สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วย
อกจากนี้ยังเปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
เข้ามอบตัวต่อตำรวจกองบังคับการปราบปรามแล้ว
โดยได้รับการประกันตัวพร้อมเงื่อนไข
ห้ามออกนอกประเทศและห้ามยุโยงปลุกปั่นครับ